ทุกผู้ชมครับเรื่องของหน้ากากอนามัยวันนี้มีการขึ้นโรงพักแจ้งความกันนะฮะ
แล้วก็พระเอกดังอย่างสอนรามเทพิทักษ์

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองเอาดูการแจ้งความก่อน
นะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่สอนอหัวหมาก
มีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของคลินิก
เป็นคลินิกตรวจสุขภาพย่านมินบุรี
วันนี้ก็ไปเนี่ยฮะกับคุณอัจฉริยะ

บอกว่ารู้จักกับภรรยาของพระเอก
ชื่อดังผ่านการแนะนำของเพื่อน
ขายเป็นจำนวนมากเธอก็ตัดสินใจสั่งซื้อ
ซื้อสองแสนชิ้นรวมแล้วเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ตกลงกันว่าให้จ่ายมัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง
นัดส่งของสิบสามมีนาคม
ที่บ้านของพระเอกชื่อดังแถวรัชดา
นะฮะเนี่ยฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขามีหลักถงหลักฐานแบบเนี้ย
แต่พอถึงวันสั่งของนะฮะ
ตอนนั้นจ่ายไปแล้วเก้าแสนนะจ่ายมัดจำครึ่งหนึ่งจาก
ล้านแปดแสนบาทสั่งซื้อสองแสนชิ้นปรากฏว่าวันนัดส่งของไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงกัน
ก็พยายามติดต่อขอเงินคืน แต่คู่กรณีอ้างว่าตอนนี้ ต้องเปลี่ยนวิธีการนำเข้า
เพราะว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม อืมใช่ นำเข้าแบบนี้ไม่ได้
มันผิดกฎหมายโดยบอกให้เปลี่ยนเป็นการสั่งซื้อในชื่อของตัวเธออ่า
ตัวเธอเองนะฮะ ผู้เสียหายบอกว่า วัตถุประสงค์จริงๆคือเธอ
อยากจะได้หน้ากากอนามัยมาใช้ที่คลินิกของตัวเองเพราะว่ามีแพทย์มีพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์เป็นพันคน
พอไม่ได้ของเนี่ยเธอก็ไม่เอาแล้วไม่โอเคก็อยากได้เงินคืนนะฮะ
ก็เลยต้องเอาหลักฐานมาแจ้งความกับตำรวจ
ของที่ชัดเจนวันเวลาชัดเจนสถานที่นัดรับชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็วัตถุประสงค์ที่เราอยากได้คือเราอยากได้มาใช้ป้องกันตัวเองเพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดมันได้เร็วก็ยิ่งดี
เพราะเราต้องใช้ทุกวันก็ติดต่อค่ะก็ติดต่อ
พยายามพยายามคุยพยายามไก่เกลียดแล้วแต่ว่า
มันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีแต่เนี้ยเพราะวัตถุประสงค์เราก็คือ
ตอนนี้เราเราอยากได้ในส่วนของเราคืน
เราไม่ได้ต้องการนั้นแล้ว ไอ้ที่บอกว่าไม่ดีไม่ดียังไง
คือยังให้รอหรือยังไง อ่าประมาณก็คือรอ
ประมาณก็คือรอไปก่อนหรือหรือไม่ก็ให้เราเหมือนสั่งซื้อเป็นชื่อเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมคือภรรยาของพระเอกดังที่ผู้เสียหาย
เขาหมายถึงก็คือคุณติ๊ก คุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์ภรรยาของพระเอกดังสอนรามเทพิทักษ์
ค่ะเนี่ยฮะ สอนรามกับภรรยานะฮะติ๊กนะครับ
เมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมาหนุ่มสอนรามได้ไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
โดยเอาเอกสารการสั่งสินค้าจากประเทศเวียดนามที่สั่งหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า
ไปกับตัวแทนเนี่ยฮะเป็นภาพที่ไลฟ์นะครับ ยืนยันว่า
เขาสั่งซื้อไปทางเวียดนามจริงนะฮะมีหลักฐานการสั่งซื้อ
แล้วก็จ่ายเงินมัดจำสินค้าไปแล้วด้วยแต่พอรัฐบาลประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
มันก็เกิดปัญหาค่ะหนุ่มสอนรามบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ย
ก็ตั้งใจว่าทีแรกจะทำธุรกิจเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย อืม
พอเป็นสินค้าควบคุมเขาก็ต้องตัดสินใจยกเลิกแล้ว
ก็ยอมเสียเงินมัดจำที่ได้จ่ายไปยืนยันว่าพอเขาต้องยกเลิกการจะ
หน้ากากอนามัยมาขายค่ะเขาก็ยอมเสียมัดจำกับทางเวียดนามไปแล้วนะ
อืม ก็พยายามติดต่อกับผู้เสียหายอะเพื่อจะขอคืนเงินให้
แต่มันติดต่อไม่ได้ไงมันก็เลยเกิดปัญหาอืม
แต่ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกเขาก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
เขาก็เลยต้องไปแจ้งความเดี๋ยวฟังหนุ่มสอนรามนะครับ
เรายอมรับครับว่าในเบื้องต้นพอมีโรคแบบนี้
เราก็อยากจะขายของนะครับเราอยากทำมาหากินเรายอมรับครับ
แต่เมื่อผิดกฎหมายเราไม่ทำครับ เราต้องหยุด เราไม่ทำ
แต่คราวนี้คุณยานิฐาก็บอกว่าอยากจะเอา เงินที่ชำระไปแล้วคืน
ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พยายามโทรหาคุณยานิษฐา
คุณยานิถาก็ไม่รับโทรศัพท์ ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้
หรือวันที่สองก็ได้หรือวันที่ไหนที่คุณสะดวก
คุณกรุณามาเอาแคชเชียร์เช็คทีเพราะว่าผมเนี่ย
พร้อมที่จะเอาเงินคืนคุณแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายกับคุณ
นะครับ ถ้าคุณจะสั่งหน้ากากผมไม่มีวันที่จะเอาหน้ากากเข้ามาจากต่างประเทศ
หรือเอามาไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปขายคนอื่นในราคาสูง
ไม่มีทางครับ ล่าสุดนะครับทางผู้เสียหายได้แจ้งมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ภรรยาของหนุ่มสอนรามแล้วนะว่าจะคืนเงินเก้าแสนบาทให้
นัดหมายกันที่สอนอหัวหมากสองเมษายนนี้นะฮะ
ซึ่งทางผู้เสียหายบอกว่าถ้าคู่กรณีเอาเงินมาคืนจนครบ

เพราะที่มาแจ้งความเนี่ยก็ไม่ได้หวังว่า
จะดำเนินคดีฟ้องร้องถึงขั้นศาลอะไรแบบนั้น

ก็นัดกันไว้สองเมษายนนี้ที่สอนอหัวหมากนะครับ